เดี๋ยวผมจะพาไปดูความงดงาม

อยู่ในตำบลสรรป่าม่วงอำเภอเมือง

ดูจากภาพมุมสูงเป็นไงโอ้โหใหญ่

ที่นี่นะครับเราจะได้รับชม

พระชนมวานในหลวงราชการที่เก้า

สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด

สูงประมาณสักยี่สิบห้าเมตร
ตั้งอยู่บนเขาวัด

จากการสร้างพระพุทธรูปลีลาเสร็จนะครับ

สมเด็จพระเจ้าอยู่หัววัชิลาลงกร
ยวรางกูลทรงหล่อพระ
พร้อมกับพระราชทานพระปรมาพิไทย
ประทับเอาไว้ใต้ฐานพระอีลาครับ
และถวายพระพุทธลีลาประทับไว้บนเขาวัดอนารโย
เมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนู่น

ถูกต้องครับก็เพื่อให้สาธุชนนั้นได้มากราบไหว้

พระพุทธลีลาองค์เดียวที่สูงและใหญ่ที่สุดของประเทศเนี่ย
จะอยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองพยาวสักยี่สิบกิโลเมตรครับ
เดินทางเนี่ยไปทางทิศเหนือนะครับตามทางหลวงหมายเลขหนึ่ง
พยาวเชียงรายไปได้สักประมาณเจ็ดกิโลเมตร
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวงหมายเลข๑๑
หนึ่งหนึ่งเก้าสาม อีกสัก เก้า กิโลเมตร
ทางเป็นทางลาดยางตลอดเส้นทาง
ถือว่าขับขี่สะดวกสบายอยู่นะครับ

จะมีบรรดานักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ
พากันเดินทางมาเที่ยวชมตลอดเวลาเลยทีเดียว

ค่ะดูสิสูงใหญ่ที่สุดนะคะ

แล้วก็ทำจากเหลืองทองทองเหลืองทองเหลือง
ซึ่งวันเวลาผ่านไปสีมันก็ผิดเพี้ยนไป
มันก็คือเกิดการกร่อนเกิดสนิมอะไรขึ้น
แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ควรจะต้องไปนะ

ได้ไปสักการบูชาแล้วก็ได้ไประลึกถึงในหลวงราชการที่เก้ากันด้วย